อะไรฮะ ไม่รู้
พี่อะชื่อกัญชัยกำเนิดพลอย
พระองค์เจ้าพานุพันธ์ยุคลเป็นคนตั้งให้ อ่า
หลังจากนั้นพี่เนี่ยก็ไปดูดวง

นะฮะเจ้าแม่ทับทิม ก็บอกว่า
มึงเปลี่ยนชื่อเถอะเพราะว่ามึงเรียนไม่เก่ง

วุฒิการศึกษาโรดโชติช่วงชัชวาล
ป้าพี่ก็โอเคครับได้งั้นให้เปลี่ยน

โรงเรียนเชิญออกเลยเพราะว่าพี่มีไล่ตีไล่ต่อยมีอะไร
สุดท้ายเขาไม่รับเงินค่าเทอมให้ออกเลย

พี่รู้แค่นี้วุฒิโรธการศึกษาโชติช่วงชัชวาล
ล่าสุด พี่ก็เปลี่ยนเป็นภูดิตครับ

ภูดิตก็คือเป็นแบบเหมือนแบบ

แล้วก็ใช้มาตลอดจนกระทั่งเพื่อนรู้จักกันใช้นี่แหละ
แล้วค่อยมาเปลี่ยนประมาณสักช่วงเรียน